คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับข่าวนี้นะคะ
โหเพื่อนสาวดิฉันคุณนุ๊กสุธิดานะคะ
เพราะว่านอกจากเรื่องบ้านเช่าที่อีลุงตุงนังแล้วนะคะ

ที่ทราบกันเธอเข้ารักษามะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ด้วยวิธีการคืนแร่เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ
ล่าสุดค่ะเธอโพสต์นะคะปรากฏว่า

นะคะแล้วก็ผลเลือดที่ออกมาค่ามะเร็งสูงขึ้น

สามีก็ไม่อยู่อยู่มาเลเซียยังไงล่ะเนี่ย
ต้องคืนแรกอีกรอบนึงแล้วงานการเป็นยังไงนะคะ
ซึ่งเธอก็บอกว่าก็ใจเย็นก่อนนะคะ
ก็ตอนนี้ไปปรึกษาหมอแล้วนะคะ
รอฟังผลอีกครั้งในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะ
แล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงด้วยค่ะ

ว่าเดี๋ยวสามีรีบซื้อตัวจากมาเลเซียรีบกลับมาเลยนะคะ

เรื่องบ้านเช่าที่อีลุงตุงนังคือล่าสุดเลยนะคะ

ล่าสุดวันนี้นะคะเขานัดเคลียร์กันอยู่นะ

เพราะว่าเรื่องที่ตอนแรกที่ไปที่สอนอแล้วว่าตกลงเรื่องค่าใช้จ่ายค่าเสียหาย

แต่ล่าสุดเหมือนแบบผู้เช่าเนี่ยเขาเปลี่ยนใจ

แล้วก็ที่สำคัญผู้เช่าบอกว่าคุณนุ๊กไหนจะต้องเสียค่าซ่อมแล้ว

ก็คือว่าขอเช่าต่อเลยได้ไหม

นุ๊กบอกว่านุ๊กฉลาดพอนะคะ

เอาไปฟังคุณนุกสุธิดากันเลยค่ะ ฉันก็บอกว่าดิฉันกินข้าวนะ ไม่ได้กินหญ้า คือ คุณจะเช่าอยู่ต่อโดยที่คุณไม่ทำอะไรก่อนเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เราจะนัดคุยกันอีกรอบหนึ่งว่าตกลงแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่ที่เสียหายบ้างแล้วเขาจะ
ชดใช้ให้เรายังไง ค่ะซึ่งวันนี้ก็นี่แหละค่ะ

คือตอนนั้นคุณนุ๊กให้ช่างเขามาช่วยประเมิน

เดี๋ยวเขาเอา ช่างมาซ่อมเอง เออ ใช่ ไปไป มามาบอกว่าอันไหนๆฉันจะซ่อมอยู่แล้วฉันขอเช่าต่อแล้วกัน แต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่าคุณเอาบ้านที่ฉันไปย้อมสีหมดเลย อะ เออ ไปไปมามาใครจะ ให้อะ เออ และที่ สำคัญต้องเคลียร์ของเก่
ให้เรียบร้อยก่อนนะ ชัดเจนนะคำตอบคุณนุ๊กฉันกินข้าวไม่ได้กินหญ้า